ท่านผู้ชมครับคิดว่ายังไม่ลืมกันหรอกนะฮะ
เหตุการณ์ที่คุณหมอกระต่ายนะครับคุณหมอที่เดินข้ามทางม้าลายในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะแล้วจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ของตำรวจเนี่ย
ไม่จอดแล้วพุ่งชนจนคุณหมอเสียชีวิตล่าสุดมันมีเหตุการณ์ลักษณะเหมือนเหมือนกันเลย
แต่โชคดีมากนะครับพยาบาลท่านนี้ซึ่งท้องด้วยนะฮะ
ไม่ถูกรถคันนี้ชนขณะที่ขับฝ่าสัญญาณไฟจราจรสัญญาณไฟแดงตอนที่กำลังเดินข้ามทางม้าลายครับ
โอ้ย โอ้ย มึงอะผิด โอ้ย
นี่ฮะ แล้วไฟแดงแล้วด้วยนะ นี่กล้องหลังรถฮะนิดเดียวเลย อืม
ส่วนนี้กล้องหน้ารถแม่ ตัวหนังสือมันบังไปหน่อยเอาเป็นว่านี่เห็นไหม
ไฟแดงอยู่ คือไม่เบรกเลยนะฮะจังหวะนี้หัก ค่ะ
หลบซ้ายแล้วก็พุ่งต่อ ได้ยินเสียงแต่ปีนได้ไหม อุ้ย

ใช่ฮะแล้วมีอีกคนนึงที่เดินข้ามด้วยเห็นไหมฮะ

แถวพื้นที่ย่านลุมพินีนะครับในกรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับ

มีนาคมที่ผ่านมา ค่ะ
เจ้าของกล้องหน้ารถกล้องหลังรถคันนี้เนี่ย
เอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์นี่โอ้โห คนวิพากษ์วิจารณ์กันแบบ

เกิดไปชนเข้าทำยังไง ใช่ค่ะนิดเดียวเลยค่ะ

ล่าสุดตำรวจสนลุมพินี
ได้ตัวคนขับรถกระบะตู้ทึบคันนี้แล้วนะฮะ

เดี๋ยวดูนะฮะสอนอนลุมพินี
เจอตัวคนขับรถกระบะแล้ว
นี่ฮะคือ คนขับรถกระบะคันนี้เนี่ย
ชื่อนายวีรยุทธ์จำปาราช
กระบะคันนี้นะฮะรถกระบะก็ได้มาคุมตัวมาสอบสวนนะครับ
ทีนี้เอาเอาเรื่องตรวจวัดปริมาณ
แอลกอฮอล์ก่อนเออเมาหรือเปล่า
ตำรวจบอกมันตรวจไม่ได้แล้วมันเกินวันแล้ว
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคม
แต่หลักฐานในกล้องวงจรปิดก็จะเป็นเรื่องความผิดต่างนะฮะ

เขาสารภาพว่าเขาขับรถฝ่าไฟแดงฝ่าสัญญาณไฟจราจรจริง
คำถามก็คือว่าเอ้า ทำไมอะไม่เห็นเหรอ อืม

เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมคุณเขียนมาสอน
จะไปส่งของสดที่โรงเรียนย่านสาธรณ์
แล้วเดี๋ยวต้องไปต่ออีกย่านสามเศษอีก
ไม่ทันดูว่าตรงนั้นมีทางม้าลายแล้วก็มีไฟจราจร
ก็เลยเนี่ยเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น
โอ้โหยิ่งไม่ชำนาญทางนี้ต้องยิ่งต้องระวัง
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปสี่ข้อหานะครับ
คือหนึ่งไม่หยุดรถให้คนข้ามถนนบริเวณทางข้ามนะครับ
ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจร
ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับรถยนต์
ไม่มีใบขับขี่ไม่มีใบขับขี่

ห้าเก้า โอ้โห นี่ปีหกห้าแล้วค่ะ นี่หกห้า
เอ๊ะบริษัทต้นสังกัดเขารับพนักงานมาขับรถส่งของ

นี่ฮะแล้วก็ข้อสี่ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

เดี๋ยวฟังเสียงทางตำรวจหน่อยนะฮะ เรื่องที่สังคมให้ความสนใจ สืบเนื่องต่อจากเคสของคุณหมอกระต่าย ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ที่ใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ความสำคัญตรงนี้ครับกรณีของการ หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย
ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจร
ซึ่งตรงนี้ครับการที่มีวินัยจราจรก็จะสามารถช่วยลดอุบัติเหตุได้
ช่วยลดความสูญเสียของผู้ใช้รถใช้ถนนได้
ล่าสุดตำรวจก็ส่งฟ้องสารแขวงปทุมวันแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
นายวิรยุทธ์จำปาราชนะฮะ เกี่ยวกับความผิดอย่างที่บอกไปนะครับ
สารท่านพิพากษาว่ามีความผิดตามพรบจราจรทางบกนะครับ
ให้จำคุกสองเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท รับสารภาพ เป็นประโยชน์
แต่การพิจารณาก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหนึ่งเดือนปรับห้าพันบาท
แต่ว่าไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกก็เลยให้รอลงอาญาเอาไว้หนึ่งปี
แล้วก็ให้คุมประพฤติจำเลยต้องมารายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติ

โอ้โหโชคดีจริงสำหรับพยาบาลท่านนั้นแล้วก็คนที่ข้ามถนนนะฮะ
แต่ทีนี้มันต้องไปดูกันหลายอย่างแล้วผมว่านะอย่างเช่นต้นทางเลยเนี่ยคุณมาขับรถโดยไม่มีใบขับขี่อะ
แล้วขับรถส่งของคือฝากบริษัทต้นสังกัดเลยนะฮะ